เหตุการณ์นี้เชื่อว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเข้าใจดีแน่แน่นะฮะมีคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ
ลูกน้อยหนูน้อยอายุแค่หกเดือนอยู่ดีช็อกชักเกร็งหมดสติ นะ อืม
ไม่รู้จะทำยังไงต้องรีบพาไปหาหมอให้เร็วที่สุด
มีเพื่อนบ้านมาช่วยพาขี่จักรยานยนต์ไปนะครับระหว่างทางไปเจอกู้ภัยพอดี
ค่ะ อ่าไปดูนะครับเขาช่วยกันต่อยังไงครับ
นี่ฮะคุณแม่ครับอุ้มลูกน้อย
วัยหกเดือนมาซ้อนท้ายเพื่อนบ้านมา
เจอกู้ภัยพอดีกู้ภัยรีบช่วยเลยฮะ ค่ะ
อย่างที่คุณแม่เนี่ยโอ้โหแบบช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันบีบหัวใจจริงนะฮะหกเดือนเท่านั้น
หนูน้อยคนนี้ชักเกร็งหมดสติมา
เจ้าหน้าที่ก็รีบกันเอารถออกเลยนะครับ
แล้วก็พาแม่แล้วก็ลูกเนี่ย

นี่ฮะสุดท้ายช่วยกันสำเร็จนะครับท่านผู้ชมครับ
เห็นไหมนี่รถมาแล้วรีบไปกันเลย
รีบประสานรีบแจ้งกันแล้วรีบไปเลยเห็นไหมฮะ
โชคดีจริงระหว่างทางมาเจอกู้ภัยตรงนี้พอดี

นี่ที่นครปฐมนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ

ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
เราไปเจอกับกลุ่มกู้ภัยที่ช่วยเหลือหนูน้อยวัยหกเดือนคนนี้นะครับ
คุณสุภโชคยอดดำเนินเป็นหัวหน้าหน่วยกู้ภัยพรานพิทักษ์
บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ช่วงค่ำนะฮะประมาณทุ่มกว่ายี่สิบสามมิถุนายน
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ผ่านกู้ภัยตรงนี้นะตรงศูนย์ของเขา
แล้วมีแม่ของเด็กเนี่ยอุ้มเด็กพาดบ่ามาแล้วก็จอดแล้วบอก
นี่จะไปโรงพยาบาลนะช่วยหน่อย
นี่ฮะบอกช่วยลูกด้วยเด็กชักเกร็งมาทุกคนเนี่ย
พอเห็นเหตุการณ์ก็รีบพาหนูน้อยคนนี้ส่งโรงพยาบาลทันที
คือตอนที่ได้ตัวหนูน้อยมาจากแม่เนี่ยนะครับ
ทางกู้ภัยบอกว่าเด็กนี่ไม่รู้สึกตัวแล้วนะฮะ
แต่ก็พยายามช่วยกันนะช่วยกันจับชีพจรแล้วก็เรียกเด็กให้ลืมตา
พยายามให้เด็กเนี่ยฟื้นคืนสติขึ้นมาก่อน
รีบออกมาดูเด็กแล้วก็ไอ้น้องนี่ก็ วิ่งไปเอารถกู้ภัย
รถตู้พยาบาลออกมารับน้องที่ชักเกงแล้วเราก็เอารีบเอาขึ้นรถ
น้องมีอาการชักเกงมีไข้มาสามวันแล้ว
แล้วก็น้องผู้หญิงนี้ก็ไปช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นในรถ
ไปดู อาการ มี เรียกไข้ขึ้นสูง
ส่วนอาการของน้องนะครับท่านผู้ชมครับ
โรงพยาบาลสัมพรานนะฮะคุณบอมอภิวัฒน์ได้ไปคุยกับคุณพ่อของน้องนะครับ
น้องเป็นเด็กชายนะครับเด็กชายวัยหกขวบนะชื่อเด็กชายอดิษร
คุณพ่อชื่อเทพพรนะพ่อบอกว่าตัวพ่อเนี่ยขับรถแท็กซี่
วันเกิดเหตุก็ขับรถอยู่ภรรยาโทรมาบอกบอกลูกช็อก
ไข้นี่สูงประมาณ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ องศา
นี่ฮะตอนนั้นภรรยาที่โทรมาแบบโอ้โหเสียงแบบเหมือนกับสติแตกทำอะไรไม่ถูก
คุณพ่อก็ตั้งสติโทรไปหาเพื่อนบ้านบอกให้ไปช่วยหน่อยเถอะช่วยเอาลูกส่งโรงพยาบาลหน่อย
นี่ครับเขาก็ขี่จักรยานยนต์พาไปนะครับระหว่างทางผ่านทางกู้ภัยพอดีก็เลยลงไปขอความช่วยเหลือ
เป็นไข้ธรรมดาแล้วก็ตัวร้อนตัวร้อนมากแล้วก็ทำให้ชัก
ช็อกวันนั้นน้องคือช็อกแล้วก็ชักเลย
ใช่ครับคืออาการก็คืออาการวัดไข้ก็คือสี่สิบ

ครับผม ที่วัดไข้ที่ตามแม่เขาบอกก็คือสี่สิบกว่า
ส่วนอาการของเด็กชายวัยหกเดือนคนนี้หกขวบนะฮะ
ทุกผู้ชมครับ ดีขึ้นแล้วนะฮะอาการดีขึ้นแล้วไม่มีอะไรแทรกซ้อน
เดือนนะฮะขออภัยหกเดือนไม่มีอะไรแทรกซ้อนนะครับ
แพทย์บอกว่าให้ออกจากโรงพยาบาลได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
สภาพจิตใจของคนเป็นแม่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็ฝากขอบคุณทีมกู้ภัยด้วยที่ช่วยเหลือลูกชายได้อย่างทันท่วงที
ก็เลยไม่เป็นอะไรมาก แต่ก็ยังว่าแหละคนเป็นพ่อเป็นแม่ ค่ะ
ลูกหมดสติชักเกร็งอยู่ที่บ้านเนี่ยโอ้โห จิตใจมันร้อนรุ่มไปหมดแล้วฮะ